คุณผู้ชมคะการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
ยังคงเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจนะคะ
ทั้งเรื่องของการก่อสร้างองค์บุรพกษัตริย์
รวมถึงเรื่องของการปรับภูมิทัศน์โดยรอบนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางกองทัพบกก็ได้มอบหมายให้กับสวนนงนุช

โดยเจ้าของสวนนงนุษย์ก็ได้เปิดเผยนะคะ
ว่าได้บริจาคต้นไม้นับพันต้น
เพื่อให้ปรับภูมิทัศน์โดยรอบ

เบิกเงินกับมูลนิธิราชพักษ์
เป็นเงินสี่ล้านบาทเท่านั้น
เพื่อใช้เป็นค่าน้ำมันและค่าแรงคนงานค่ะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา
ก็ได้เปิดเผยประเด็นการปรับภูมิทัศน์โดยรอบ
บริเวณอุทยานราชพักษ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ว่ากองทัพบกได้มอบหมายให้สวนนงนุชเป็นผู้ดำเนินการ
โดยสวนนงนุษย์ได้นำเจ้าหน้าที่ไประดมปลูกต้นไม้
และจัดแต่งสวนรอบอุทยานราชพักษ์กว่าร้อยคน
พร้อมทั้งยังบริจาคต้นไม้ประกอบด้วยต้นปาล์มต้นตาล
ต้นไม้ชนิดอื่นกว่าพันต้นให้กับโครงการอุทยานราชภักษ์
ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆได้เบิกกับมูลนิธิราชภัฏเพียง สี่ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
ผมขอเบิกแล้วกัน นะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็ขอไปทั้งหมดเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ สี่ ล้านบาท นะครับที่
ค่าใช้จ่ายที่ตัวเองจะต้องควักออกมาจริงๆ
แต่ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเราบริจาคให้ทั้งหมด
สวนนงนุษย์พัทยาก็กล่าวต่อนะคะ

จะเป็นรูปแบบของอุทยานมีชีวิต

สื่อให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ประดิษฐาน
พระบรมราชานุสาวรีย์บุรพกษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์
โดยต้นไม้ที่ปลูกรอบอุทยานราชพักษ์
เสมือนกองทัพเหล่าต่างของพระมหากษัตริย์

เช่นปาล์มตาลฟ้า ปาล์มเชอรี่ ปฏิโคตไซแท่ง

ซึ่งมีรูปทรงสวยงามแข็งแรง

ปาล์มบางชนิดจะมีรูปทรงคล้ายทหารกำลังหมอบกราบ
สอดรับกับพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้งเจ็ดพระองค์ค่ะ